คุณผู้ชมฮะชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็ยังคงเผยแพร่คลิปอย่างต่อเนื่อง
ก็ยังเป็นคลิปที่ถูกระบุว่า
ชมรมขอบอกก่อนเลยว่าไม่รับรองว่าเป็นเสียงใคร

เป็นคลิปเสียงที่ได้มาจากพลเมืองดีจากต่างประเทศ
แต่ว่าเผยแพร่ออกมาต่อเนื่องแล้ว
กี่วันแล้วคุณสามวันแล้วสามสี่วันแล้วนะ
ตอนนี้ออกมา เก้า คลิปแล้วนะครับ
คุณได้ฟังไหมก็ได้ฟังอยู่บ้าง
คุณผู้ชมหลายท่านก็ได้ฟังอยู่บ้างแล้วนะฮะ
คลิปที่เก้าก็คลิปถ้าเป็นสาวเขาเรียกว่าเมาส์มอย
คุยกันถึงเรื่องของป่าอะไรนี่แหละฮะ
เรื่องของคนหน้าหมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ก็รู้กันอยู่ว่าเกี่ยวข้องกับทนายทั้งสิ้นนะครับ
และเมื่อวานี้มีความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะว่า
ผู้บังคับการกองปราบแจ้งจับฟ้าในคดีหมินประมาทแล้ว

ปล่อยคลิปเสียงของหญิงสาวพูดคุยเมาส์มอยคุยกันกับเพื่อน๓คน
เนื้อหาพาดพิงถึงหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นทนายไม่ว่าจะเป็นตำรวจระดับสูง

ผู้เกี่ยวข้องในคดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน
ซึ่งนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่าฟ้าเนี่ยนะฮะ
ก็ออกมายอมรับว่าเป็นเสียงของเธอจริงแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับการปราบปรามพร้อมพนักงานสอบสวน

ตำรวจกองบังคับการปราบปราม
หรือว่าบกปอทนะฮะ
เพื่อแจ้งความฐานหมินประมาทกับฟ้า
โดยกล่าวหาว่าตำรวจกองปราบรับสินบนคดีหวย สามสิบ ล้าน

คือผู้บังคับการกองปราบเนี่ยพลตำรวจตรีไมตรีเนี่ย

บอกว่าคลิปได้ฟังและบางส่วน
คือไอ้พาดพิงผมไม่เป็นไร
ขอแต่ว่าอย่าพาดพิงองค์กรหรือว่ากองปราบ
เพราะยืนยันว่ากองปราบเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน
ใช่เพราะว่าบางคนถ้ามีคดีอะไรแล้วทำไม่สำเร็จก็บอก
ให้กองปราบทำได้ไหม อ่า ใช่ครับ
นี่แหละฮะพลตำรวจตรีมัยตรีบอกแบบนี้
พาดพิงผมนะผมก็อาจจะไม่ฟ้องแต่เมื่อไหร่ก็ตาม
ที่คุณพาดพิงถึงองค์กรผมฟ้องแน่

ผมในฐานะผู้นำต้องออกมาปกป้องหน่วยงาน
ไม่ได้ที่มาพาดพิงถึงกองปราบ
แล้วก็มาพูดเสียหายผมยอมไม่ได้ครับ
ซึ่งหากพาดพิงเพียงตัวผมเองผมไม่โกรธไม่ถือโทษ
แต่อย่าพาดพิงองค์กรผมเคยเตือนไว้แล้ว
ดังนั้นนะครับก็เลยนี่แหละฮะมาฟ้องต่อปอทนะครับ
ผมเองผมได้ฟังทั้งหมดแล้ว
ที่ว่าฉบับเต็มฉบับอะไรนะครับก็ได้ฟังทั้งหมดแล้ว
มันมีส่วนหนึ่งนะครับที่พาดพิง
พาดพิงมาถึงหน่วยงานของผม
คือกองปราบปรามนะครับ
ซึ่งผมพิจารณาแล้วเป็นการพาดพิงในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเสียหาย
ก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปกันแกล้ง ใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็ที่มาแจ้งความร้องทุกข์ในวันนี้นะครับ
ไม่ได้ดำเนินการตามใบสั่ง หรือตามแผนการ
หรือตามที่ใครแนะนำทั้งสิ้นนะครับ
ผมมามาในนามของกองปราบโดยผมเป็นผู้นำนะครับ
ไม่ได้มาในนามส่วนตัวนะครับ
ผู้ใต้บัญชาผมนะครับ ทุกคน นะครับมีความรู้สึกเหมือนกัน
ว่าหน่วยงานเรานะครับถูกพาดพิงในทางที่เสียหาย
นี่แหละฮะคำพูดว่าตนยอมไม่ได้ผมยอมไม่ได้นะครับ
ฟ้าแล้วก็นายแผนไปถอนฟ้องต่อสาร
ขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นการเจรจาตอบรองถอนฟ้องกับใครทั้งสิ้น
เนื่องจากมั่นใจในการทำงานของกองปราบที่ตรงไปตรงมาครับ
เรื่องต้นเองนะครับก็แจ้งข้อหาหมินประมาทกับฟ้าคนเดียวเท่านั้น
ส่วนที่มีเสียงบุคคลอื่นในคลิปด้วยนั้นฮะ
หากมีการพาดพิงถึงใครก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของพนักงานสอบสวน
บกปอทพิจารณาอีกทีหนึ่ง
เบื้องต้นเอาผิดเพียงฟ้าก่อน
แต่ยังไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่เอาผิดคนอื่นนะ
ก็ต้องรอดูว่าพลตำรวจตรีมัยตรีจะเดินหน้าเกมนี้อย่างไรต่อนะครับ
ขณะที่นายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความของครูปรีชาไคร่ครวน
เมื่อวานนี้ได้มาเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าวันนี้นะครับหัสบดีที่ ห้า เมษายนในช่วงบ่ายเนี่ย
จะเดินทางไปยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ในคดีอาญาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ข้อหาอะไรข้อหายักยอกทรัพย์ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
โดยครูปรีชาเป็นคนยื่นฟ้องด้วยตัวเอง
ไม่ผ่านพนักงานสอบสวนซึ่งทนายยืนยันว่าสามารถทำได้
ขั้นตอนนี้ได้เลยไปฟ้องต่อสารได้เลยนะครับ
พร้อมกับร้องขอให้นำสำนวนการสืบสวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
มาเป็นหลักฐานด้วยยืนยันนะฮะว่าเป็นการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่ง
ที่อยู่ในกรอบของกฎหมายคือประชาชนสามารถยื่นฟ้องต่อศาลด้วยตัวเองได้ครับ
เรามั่นใจเมื่อเราเมื่อราศดรเนี่ยนะครับ
ผู้เสียหายเขามั่นใจในพยานหลักฐานของเขานะฮะ
เขาก็จะนำเสนอคือจริงแล้วราศดรเขามีสิทธิ์ที่จะนำเสนอต่อสารตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แต่เขาก็ ชาวบ้านนะฮะเขาก็ได้ไปดำเนินการผ่านพนักงานสอบสวน
แต่เมื่อพนักงานสอบสวนดำเนินการไปแล้วเนี่ย
มันไม่ได้มันไม่เกิดมันไม่เปิดมันเป็นไปตามกฎหมายเนี่ยนะฮะ
ทางผู้เสียหายเขาก็สามารถที่จะนำเสนอเองได้
รายละเอียดในการที่จะยื่นฟ้องก็รายละเอียดก็เป็นข้อกล่าวหา
ข้อเก่าหาเดิมที่เราเคยแจ้งความไว้กับพนักงานสอบสวนนะฮะ
พนักงานสอบสวนแล้วก็เราก็จะนำเสนอต่อศาลเอง
โดยทนายวรยุทธ์ยังบอกอีกนะครับว่า
เรื่องของพยานคนใหม่ที่ครูปรีชาให้สัมภาษณ์

บอกว่าผมมีพยานใหม่เป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์

แล้วก็เป็นพยานสำคัญด้วยผมยังไม่ขอเปิดเผย

เราก็พยายามซักไซส์นะฮะว่าทนายทนายวรยุทธ์รู้ไหม
พยานใหม่ที่ครูปีชาให้สัมภาษณ์วันก่อนเนี่ยคือใครนะครับ
โดย ทนายวรยุทธ์บอกว่าเป็นพยานที่มีอยู่แล้วนั่นแหละ
รู้มาตั้งแต่แรกไม่ได้ผุดขึ้นมาใหม่
เพียงแค่พยานคนนั้นตอนแรกไม่พร้อมที่จะเปิดเผย
เพราะกลัวกระแสสังคมและอาจจะตกอยู่ในที่นั่งลำบาก
เหมือนพยานคนอื่นที่เขาเปิดเผยตัวกันไป
แต่พยานใหม่รายนี้พร้อมที่จะขึ้นศาล
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมทนายความได้พิจารณาพยานเหล่านี้แล้ว
แล้วก็ส่งในชั้นอันนี้
เตรียมส่งในชั้นอายการที่สำคัญ
บอกเลยว่าพยานเหล่านี้สำคัญถึงขั้นจะสามารถทำให้คดีนั้นชนะได้

สำคัญถึงขนาดว่าจะทำให้คดีครูปรีชาครูปรีชาจะชนะได้
นี่ทนายวรยุทธ์บอกแบบนี้
อ้าวรอต่อนะฮะสำหรับการเปิดเกมอีกครั้งหนึ่ง
ของครูปรีชาที่ยื่นฟ้องต่อสารและจะมีพยานใหม่คนไหน

รอกันสักหน่อยคุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอบอก
ไม่จบไม่สิ้นกันสักที
จะเอาคู่ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้จะคู่ไหน

คู่ทนายคู่ตำรวจกับฟ้าคู่นู้นคู่นี้

กับคู่ของครูปีชากับหมวดจรูนที่ยื่นฟ้องกันอีกแล้วเนี่ยนะครับ